พอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่าง
พอสอนั้นเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม แหม วันใหม่
เพลงจบแล้วทำไงคะขอบคุณค่ะ โอ้โห ดีมากลูก มั่นใจไหมเนี่ยเมื่อกี้
ร้องไปเป็นไงบ้างครับ โล่งค่ะพี่ไม่มั่นใจ
ต้องขอขอบคุณข้างบ้านด้วยนะที่เปิดเพลงนี้
ใช่ ไปทุกวันเลย
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ตื่นเต้น
และเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโอร้อง

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ไป

พี่โอ วันใหม่น้องแอลรับแล้วสองหมื่น

ร้องได้ถูกต้องด้วยตัวเองครบทุกคำค่ะ

และยังได้ไปต่ออีก ยังไม่จบตรงนี้ นะคะ
ก็เมื่อสักครู่พอดีน้องอยากออกไปวิ่งเล่นข้างนอก

ตอนนี้ เหลืออีกแค่สองเพลงนะครับก็จะได้ตามเป้าแล้วนะครับ
มาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

สวัสดีครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่สามของพี่โอค่ะ

เป๊กไม่รู้เลยอะ

ไม่หมดนี่ก็คือไม่หมดช่วงท้ายหรือไม่หมดเป็นห่วง

ตัวที่เด็ดเลยก็คือ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยพี่โอ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณโอ จะสู้หรือจะหยุด
สู้สู้สู้
หรือหยุดครับ

มองอ้วน
เอาล่ะวันนี้นะพี่โอนะ สู้เพื่ออ้วนนะพี่โอนะ อ้วนเขาก็เสียสละ
เพื่อครอบครัว ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะแต่เพื่อครอบครัวของเขา
เขาคือผู้ชายคนเดียวในครอบครัวและนี่คือครอบครัวของเขา
เขาสู้แล้ว อย่างเต็มที่ด้วย
ตัวช่วยจะใช้ให้หมดเลยก็ใช้นะพี่โอนะ
เลือกให้ดี นะเลือกให้ได้ ตัวช่วยนะครับตอนนี้มีสิทธิ์เหลือเลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับสำหรับคุณโอ มา
ดี ดี ไอ Blue Power ใช้หรือไม่ใช้
ครับ ใช้นะครับ เลือกไปแล้วนะครับก็คือแผ่นที่สองและแผ่นที่หก
เอาละครับคุณโอเลือกให้ดีครับ

แผ่นที่สี่ครับ

ไม่ใช่โทรหาคนรู้จักนะครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนเพลง
และก็ไม่ใช่ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
เพราะมันคือ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ

เขาส่งสัญญาณกันว่าแน่ใจนะอ้วน

ในเวลาที่อะไรอะไรมันเป็นไปตามที่เราหวัง

มันก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นไงพี่อู มันก็จะดีอย่างนี้แหละครับ นะ ฮะ หายเหนื่อย หายเหนื่อยพี่ น้อยก็ ใช้หนี้เข้าไป ให้ลูกหายอ้วนเรียนอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะเอาที่ไหนส่งเขา เนอะ ไม่เป็นไรนะยังยังยังมีโอกาสได้ไปถึงหกหมื่น ยังไม่จบตัวช่วยหมดไปแล้ว อืม
ข้างบ้านเปิดทุกวันก็ได้เราไม่รู้
แอลทำไมเราแม่นเลขอย่างนี้

โหได้แล้วแม่มีตังค์สี่หมื่นแล้วแอล

ตอนมารายการของเราตอนเราถามว่าอยากได้เท่าไหร่

และนี่คือเพลงหกหมื่นของพี่โอพี่โอ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

สีหน้าแห่งความหวัง

เพลงนี้หกหมื่นทำไมสร้างรอยยิ้มบนหน้าได้ขนาดนั้นพี่โอค่ะ
ร้องบ่อยค่ะ

เพลงนี้ไม่ได้ฟังจากข้างบ้านด้วย

อย่างแรกก็คือโล่งใจก็คือเป็นเพลงที่คุณโอร้องได้ล่ะ
แต่ทีนี้สภาวะที่มันสำคัญที่สุดก็คือที่มันกดดันตรงนี้
ถ้าร้องผิดทุกอย่างมันพลิกไปหมด
จากหกหมื่นเหลือสองหมื่นเลย
หนี้ก็ไม่พอด้วยให้ลูกไปเรียนก็ไม่พอด้วย
แต่ถ้าได้ด้วยการแค่ร้องไม่ผิดเท่านั้นเอง
ซึ่งมันดูเหมือนจะง่ายนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ไม่ได้มายืนตรงนี้เนี่ย
ก็แค่ร้องไม่ผิดแหม ลองมายืนสิครับลองมาเป็นผู้แข่งขัน
ผมเห็นมาแล้วทุกคนเข่าล่วงล่วงปล่อยอย่างนี้ทุกคน
ขาอ่อนอยู่นะตอนนี้เห็นพี่โอลูบหัวเข่าอย่างเดียวเลย
วีทีอาร์ดูภาพชีวิตตัวเองร้องไห้ทุกคนเข้าใจนะครับ
เพราะว่าคุณโอก็ฝ่าฟันชีวิตมาเยอะ ถึงขั้นอยากนอนหลับไปเลย
นะวันนี้นอนหลับได้แต่ตื่นมามีเงินอยู่ นะคุณโอ
ตั้งสติดีทบทวนเนื้อดีนะฮะ ตัวช่วยไม่มีแล้วนะครับ
เดี๋ยวคุณป่าจะถามพี่โอว่าจะเล่นหรือจะหยุด ตอบอย่างที่ใจอยากให้เป็น
มีเวลาสูดลมหายใจลึกคิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
เราทำวินาทีนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณโอครับคุณโอจะสู้หรือจะหยุด
สู้

สู้ค่ะตัวช่วยหมดแล้วด้วยค่ะ แต่หกหมื่นนี้จำเป็นจริงๆเพื่ออนาคตของแอล ครับ

ทำให้เต็มที่พี่โอ ทำให้เต็มที่ทำอย่างมีสมาธิ
โอ้โหมือเย็นเจี๊ยบ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก
ให้ความรู้สึกแล้วก็หัวใจมันช้าลงอีกสักนิดนึง แล้วก็บอกกับมันว่าเราต้องทำได้
ทำได้ ทำได้ ทำได้ไหมคะ ทำได้ ทำได้ ทำได้ค่ะ
ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ สู้ไหมคะ ได้ค่ะ ทำได้ค่ะ สู้ค่ะ
สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ ค่ะ สู้ค่ะ สู้ ค่ะ
แล้วมาถึงเพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้า
ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา
แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก
วใจอ่อนไหว
ชายคนนี้ไม่ดีอะไร
เจอหน้ากันที่ไร
หัวใจสั่นรั
โอ้ใจเอ๋ยใจ
ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพียงเขายิ้มอยู่
ก็ลาตัว
รักเขาแล้ว
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ยายจึงรุ่มร้อนสิ้นแรงรีกรี
ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิ

เอาค้อนทุบตี ก็ออกไปเอง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต